เป็นปรากฏการณ์ที่คนชอบก็ต้องดูคนไม่ชอบก็ต้องดู
ความเคลื่อนไหวของคุณจตุพรพรมพันธ์ อ่าเมื่อวานนี้
คือหลายคนบอกเหนือความคาดหมายที่จะมีการออกมาเคลื่อนไหวเร็วขนาดนี้
เมื่อวานเขาเป็นการถือเลิก
วันที่สี่เดือนสี่ก็คือเมษายนนัดสี่โมงเย็น
ฝนตกเสร็จพอดีเลยนะฮะ
คือไม่ได้มีการเคลื่อนขบวนลงถนนอะไรแต่อย่างใดนะ
เป็นการจัดเวทีปราศัยเป้าหมายหลักคือ ขับไล่ท่านนายก
แล้วเขาบอกว่าเขาจะทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะ
วันนี้มีอยู่ด้วยนะสี่โมงเย็นอีกเหมือนกัน
นี่คือที่สวนสันติพรภายในอนุสรณ์ อนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรมครับ
ที่มีมวลชนนะครับมารวมตัวกันตามที่นายจตุพรพรมพันธ์
คือในเขาเรียกอะไรอะในฐานะของเขาเนี่ย
เขาคือประธานนปชครับ

เขาไม่ได้มาในนามประธานนปชนะผมจะเล่าต่อ
ไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนะครับ
โดยมีการตั้งเวทีขนาดใหญ่มีแก่นำนปชมากันหลายคนนะฮะ
แล้วก็มีคนที่เคยอยู่ฝั่งเสื้อเหลืองบางส่วนด้วยนะ
คุณจตุพรระบุบอกว่าการนัดชุมนุมมีลักษณะ
กึ่งเสวนากึ่งปลาใส และไม่มีการเคลื่อนออกไปเผชิญหน้า
แต่อยู่ในที่ตั้งเท่านั้นหมายถึงที่เวทีนี้เท่านั้น
โดยเขามาในนามส่วนตัวตามคำเชิญของนายอดุลเขียวบริบูรณ์
คนนี้เขาเป็นประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า
ไม่ได้มาในนามกลุ่มนปช อ่านะฮะ
เป้าหมายหลักคือการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
เป็นเวทีที่จะอธิบายการเข้ามาของพลเอกประยุทธ์ในช่วงเวลา เจ็ด ปี
ว่าไม่ได้ทำตามที่พูดไว้ยังไงบ้าง
และเขาก็ชี้บอกว่าไอ้สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
คนไทยเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง
แล้วผลประโยชน์มันก็ไปตกอยู่ผู้มีอำนาจ
จึงขอเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ไม่ชอบกันไม่ชอบความคิดกันไม่ชอบหน้ากัน
วางความโกรธแค้นเอาไว้ก่อน
บอกว่าให้มาร่วมมือกันสามัคคีประชาชนขับไล่เผด็จการครับ
แต่ละฝ่ายก็ต้องเสียสละทางความรู้สึกซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ต้องสามัคคีเพื่อจัดการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเสียก่อน
แม้ว่าแต่ละคนอาจจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก
หลายคนเคยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมนี่อยู่ตรงกันข้ามกันมาตั้งแต่ต้นอาจจะง่ายกว่าคนอื่น
คนอื่นต้องให้เวลาแต่ทุกคนต่างผมเชื่อว่ามีความเข้าใจว่า
ทุกเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ได้รับปากไม่ได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญานะครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะฉายภาพบนเวทีปรา
ไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับถือว่า

คณะที่คุณอดุลเชิญมาเป็นชุดแรกก่อนนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไป จะมีการชุมนุมเกิดขึ้นอีกหลายวัน

หยุดวันหนึ่งก็เว้นวันหนึ่ง
แล้วก็เจอกันอีกครั้งเจ็ดเมษายน

เสื้อตัวนี้เขามีการแจกให้กับคนที่มา ฟังการปราศัย โอ้โห

บอกว่าสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย
การประสัยเมื่อวานนี้ก็สองทุ่มครึ่งก็จบ

เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา๑๑๒
เอาแต่เรื่องของการขับไล่ท่านนายกรัฐมนตรีอย่างเดียว
ก็ต้องต้องจับตาดูนะว่ามันจะมันจะดำเนินไปในทิศทางใด
คุณจตุพรบอกว่ามันจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมได้